จะพาไปที่วัดพระธาตุหนองบัวครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูหน่อยว่าที่นั่นเนี่ยปีนี้เนี่ยเขามีความหวังไหม
เขาบอกว่าจะเป็นประเภทแกะสลักใหญ่เขาหวังว่าอยากจะได้แชมป์นะครับ

ท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลรัชธานีท่านกรุณากับไทยรัฐทีวี

นายกซิลนะครับ คุณพิทยาชัยสงครามเป็นคนพาเบิร์ตดูนะครับ
นี่คือบรรยากาศของวัดพระธาตุหนองบัว
ชาวบ้านนะครับมาร่วมกันตกแต่งนะครับ
อะไรที่ช่วยกันได้ตกแต่งได้พับได้ประดับได้ช่วยกัน
และนี่ยังพาเดินนะครับ ที่ ขบวนของวัดพระธาตุหนองบัว

ให้ท่านนายกพาดูหน่อยให้ท่านนายกพาดูหน่อยครับ
การจัดงานปีนี้นะคะก็ ครบรอบนะคะ
ก็มีการ คุยกับคุ้มวัดต่างๆนะคะ ถึงห้า อืม
เจอทั้งอุทธกภัยใหญ่เจอทั้งโควิด สิบเก้า
การกลับมาร่วมแรงร่วมใจกันในปีนี้นะครับ
บรรยากาศชาวบ้านบรรยากาศแต่ละชุมชนเป็นยังไงบ้างฮะ

แล้วทุกคนมีความแบบกระตือรือร้นนะคะ

เนื่องจากเราไม่ได้จัดไม่ได้จัดมานาน
แล้วก็เราเจอหลายอย่างวิกฤตตามที่บอกนะคะ
ปีที่แล้วเราจัดเป็นเริ่มจากหลังโควิด

ปีนี้คือเต็มที่ภาคเอกชนต่างหน่วยงานต่าง
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็มุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามาเลย
เพื่อที่จะระดมกันว่าจะจัดงานยังไง
ให้ยิ่งใหญ่ให้สมกับเป็น สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี
เรื่องของเศรษฐกิจที่จะเกิดความการหมุนเวียนกัน
ในเทศบาลนครอุบลรัชธานีเป็นยังไงฮะ
แน่นอนค่ะตอนนี้นะคะโรงแรมเต็มค่ะ
ร้านอาหารคึกคักถนนสายต่างๆนะคะครับ
มีความแน่นขนาดทุกคนออกมาค่ะ
ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะเข้ามา

เพื่อมาเตรียมรอชมงานแห่เทียนของเรา
การจัดงานปีนี้นะคะก็
คุณผู้ชมครับท่านนายกก็ได้ให้ข้อมูล
คือผ่านโควิดมาหนักหนาไหม
หนักสิ น้ำท่วมใหญ่
พี่อุ๋ยภาคภูมิมาช่วยเขาจำได้ไหมริมแม่
น้ำมูลเนี่ยฝั่งวาลินเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับ
ครั้งนี้ถือได้เป็นการรวมพลังใจนะครับ
รวมกำลังใจกันนะครับออกมานะครับช่วยกันทำเทียน
แล้วผมเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับหัวหน้าช่างนะครับ

แต่ผมก็ไม่ได้ถามต่อว่าทำไมถึงชื่อเหี่ยวนะน้ำแข็ง
กับกับดอมนี่ช่างเหี่ยว ก็ไม่เหี่ยวนะ
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงเรียกช่างเหี่ยว
ช่างเหี่ยวนี่ตื่นมาปาดบอกเบิร์ตเดี๋ยวขอล้างหน้าแต่งตัวใหม่สักหน่อย นะครับ
ปาดแม่เอาน้ำลูบหน้าเสร็จปั๊บเดินเล่าให้ฟัง
นี่คือความร่วมแรงร่วมใจกันทำมาสองเดือนกว่า นะครับโอ้ย
เดือนกว่าตอนที่เบิร์ตไปคุยเนี่ยเขาบอกเก้าสิบ
แต่วันนี้นะมาตั้งโชว์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เขามีความหวังที่จะนะครับชิงแชมป์ชิงแชมป์ในประเภทแกะสลักใหญ่มาให้ได้
สำหรับชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวครับคุณผู้ชมครับ
ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวปีนี้จะคว้าแชมป์ประเภทแกะสลักใหญ่หรือเปล่า
ซึ่งเข้าพรรษาในปีนี้นะครับสสสเชิญชวนมางดเหล้าเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยกัน

และวันนี้นะครับเราจะลากันไปด้วยนางรำจากชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ

นะครับคือคือคุณแม่ข้างในลำผมจะออกแนวควักกะปิหน่อย
สามคนนี้คือนางรำเขาอยู่กันเพียบเขายังรำ
จะได้จีบมือได้สวยนะ

ขอบคุณมากครับโอ้ชาวชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ

จริงมาอุบลคราวนี้นี่หลงเสน่ห์ค่ะ
เพราะว่าคนอุบลเป็นตาหักแทน
น่ารักมากนะคะ

อย่างเมื่อสักครู่ท่านนายกเทศท่านบอกคือมันเป็นเศรษฐกิจของ จังหวัดเลยนะใช่
คนจากต่างเมืองต่างจังหวัดต่างประเทศมาก็มาดูงานนี้
แล้วร้านค้าต่อให้ฝนตกเขาก็ยังตั้งแผงขายกัน